ไปดูสิ่งปลูกสร้างแปลกที่มันปรากฏขึ้นสองข้างทาง
ความสงสัยของคนที่พบเห็นก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรยังไงนะ
ไปดูกันหน่อยว่ามันแปลกยังไงแล้วมันคืออะไรค่ะ
อะ อะมันคืออะไรคุณว่า เออ นี่ เออมันคืออะไร มันคืออะไร

แต่มันก็ดูเหมือนเป็นสถานที่ที่พักอาศัยที่หลบแดดหลบร่ม
เหมือนเป็นเพลิง ใช่เหมือนเป็นเพลิงเป็นขนำเป็นอะไรเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมาที่นี่ค่ะ เป็นเพลิง
หมู่ที่เก้าตะบนไม้เค็ดอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ครับ
พื้นที่บริเวณตรงนี้จะมีสิ่งปลูกสร้างแปลกตาแบบนี้
ลักษณะคล้ายบ้านไม้เพลิงไม้เล็กขนาดนี้
ปรากฏขึ้นอยู่เต็มสองข้างทาง
แล้วกินระยะทางถึงสามกิโลเมตรนะคุณ
มีเป็นช่วงช่วงถนนไปอย่างนี้ค่ะ
ชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปผ่านมาก็สงสัยว่าเอ๊ะ
นี่คืออะไรมันคืออะไร

ก็เขาสงสัยไงว่ามันคืออะไรนะคะทีมงานตลอดข่าวของเรา
ก็ไปพบกับคุณลุงเปี๊ยกซึ่งก็เป็นชาวบ้านแถวนั้นแหละ
ไปสอบถามความจริงว่าสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้เนี่ย
คืออะไรคุณรู้ไหมลุงเปี๊ยกบอกว่า
ว่าสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้เรียกว่า
ว่าบังกะโลหมาจรจัด
บังกะโลหมาจรจัด
ใช่แล้วที่ตื่นเต้นกว่านั้นคือ
คือชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละ
เขาร่วมแรงร่วมใจกันทำขึ้นมานะคะคุณ
ทำเพื่อให้เจ้าสุนัขจรจัดเหล่านั้นได้มีที่อยู่
ให้ได้มีที่หลบร้อนหลบหนาวหลบฝน

โหสุดยอดอะ
เปี๊ยกเล่าให้ฟังว่าในหมู่บ้านเนี่ยมีหมาจรจัดเยอะ
ชาวบ้านก็เลยลงความเห็นกันว่า
ควรสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับเหล่าหมาจรจัดเหล่านี้
ได้อาศัยกันได้เป็นหลักเป็นแหล่งไหม อุ้ย อ๋อ

เป็นความคิดที่ดีอยู่เหมือนกันนะ
ก็เลยเอาวัสดุเหลือใช้อย่างพวก
แผ่นสังกษีเก่าหลังคาเก่าแผ่นไม้เก่า
เอามาช่วยกันก่อสร้างเป็นบังกะโลขนาดประมาณนี้ค่ะ

แล้วก็ทำออกมาประมาณสักสามสิบหลัง
แล้วก็ไว้ตามถนนที่แบบปลอดรถด้วยนะ
ข้างทางไว้แล้วก็ห่างไกลผู้คนด้วยประมาณนึง
ก็จะวางแบบเว้นระยะกันประมาณ หนึ่งร้อยสองร้อย เมตรต่อหนึ่งหลังเนี่ยนะคะ
แล้วในบ้านพักมีอะไรรู้ไหมคุณ อะไรครับ
ผ้าห่ม ใช่ คือหมามันหนาวเป็นไง ผ้าห่มด้วยเหรอ โอ้ย
จริง มันก็อาจจะไปซุกอยู่ใต้ผ้าห่ม อากาศมันเย็นนะ
จะได้หลบหนาวมันไป ในบ้านพักเรียกได้ว่าเป็นรีสอร์ทหมาได้ไหม
รีสอร์ทหมา มันเป็นแบบหลังไงเป็นบังกะโลเนี่ยนะ
แต่ก็เรียกอย่างนั้นได้อยู่เหมือนกันนะ มีผ้าห่มแล้วมีอะไรอีก
มีอะไรอีก ชามข้าวชามน้ำเอาไว้ให้หมาจรจัดใช้งานนะคุณ
แต่อย่างนี้ละกันไหนก็สร้างที่พักให้กับสุนัขอยู่ข้างทางแบบนี้
ก็ต้องมีความระแวดระวังด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าขับรถผ่านไปผ่านมานะ
แล้วสุนัขมันนอนอยู่แถวนั้นก็ต้องระวังด้วย
อาจจะต้องระวังด้วยแต่ว่าก็ต้องขอบคุณคนใจบุญนะ
ที่แบบว่าไม่ทอดทิ้งน้องคือเห็นว่าตรงนี้มีสุนัขจรจัดเยอะ
งั้นก็สร้างที่แบบพักพิงให้เขาไหมเขาจะได้มีที่หลบร้อนหลบหนาว
แล้วก็เอาอาหารมาให้เป็นแบบหลักแหล่ง
อาจจะไม่ได้ไปกินที่พื้นทำความสกปรกเลอะเทอะไง ครับ